คุณผู้ชมค่ะมาดูอุบัติเหตุบนท้องถนนกันหน่อยแต่ว่าคราวนี้มันไม่ใช่เป็นรถ
ขับรถระวังรถอย่างเดียวไม่พอต้องระวังหมาด้วยค่ะไปดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ
เจอแล้วไอ้ตัวต้นเหตุมันไม่ใช่สี่ล้อค่ะแต่มันคือสี่ขา

นี่คือตัวต้นเหตุก็คือน้องหมาหรือว่า
สุนัขตัวนี้ทำให้จักรยานยนต์คันนี้ล้มกลิ้งไม่เป็นท่าเลย
คือเป็นหมาจรที่เดินไปเดินมาอยู่บนถนนภายในชุมชนหมู่สามที่สวนพริกอำเภอ
เคราะหร้ายรายนี้ได้รับบาดเจ็บใบหน้านี่นะคุณผู้ชม

เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยูค่ะ
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา
ส่วนรถจักรยานยนต์เสียหายไม่แพ้คนขี่เนี่ย
คุณดูสิช่วยกันทำแผลกันอยู่
ดีนะที่เธอยังใส่หมวกกันน็อกแต่ก็เจ็บหนักอยู่เหมือนกัน
คนเจ็บเล่าให้ฟังว่าขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านไปทำธุระ
มาถึงจุดเกิดเหตุจู่มันมีไอ้ตัวนี้มันวิ่งตัดหน้ามาเลยค่ะ

เธอก็เลยเบรกกระทันหันเพราะว่ากลัวจะไปชนหมา
แต่ด้วยความพอเบรกกระทันหันไงคุณ
รถมันก็เลยเสียหลักรถหมุนล้มกลิ้งไปกับพื้นถนน
แล้วก็ไถเอาพูดตรงหน้าไถไปกับถนนเลยคุณผู้ชมนะฮะ
ทำให้เธอเนี่ยนะแสบหน้าแสบตาไปหมดเลยมีทั้งหินกรวด
เพราะว่าอะไรเพิ่งฟื้นฟูมาจากน้ำท่วมถนนนะ
เขาก็เพิ่งทำกันมาด้วยสภาพถนนยังไม่เรียบร้อย
ก็ได้รับบาดเจ็บไปแบบนี้ค่ะ
ใครขับรถที่ไหนขับขี่ก็ระวังกันด้วยนะคุณผู้ชมนี้
แผลใหญ่เหมือนกันนะ โอ้ทั้งตัวเลยแหละ
แล้วเป็นหมาจรด้วยไงถ้าเป็นหมามีเจ้าของเนี่ยโดนอีกเรื่องหนึ่งนะ
เจ้าของจะโดนด้วย อันนี้จะเอาผิดใครก็ไม่ได้เนอะ